มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วเรื่องนี้ทำให้ผมคุยกับพี่พีชทองเจือได้ต่อเนื่องด้วยก็คือ
เราจะบอกว่าเทพกับมนุษย์ต่างดาวนี่อาจจะเป็นชนิดเดียวกันเปล่าวะ
เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเทพเนี่ยดูดีอย่างนั้นอย่างนี้
มันคล้ายแต่ว่าตัวจริงมันดำอย่างกระทานหรือว่าอะไร
เชื่อทำกรีดโรมันก็จะเชื่อว่า
เทพที่คนฮินดูบูชาอยู่เนี่ย
อาจจะมีสืบเนื่องมาจากชนเผ่ามายันอะไรอย่างนี้

เราก็ตัวเปลี่ยนไปเหมือนกับเราเป็นคนในเทพนิยาย

แต่พอลอยมาเป็นสีออกแดงฟ้ามาเลยนะ

เหมือนกับไฟไฟดับอะ

แล้วก็มีควันขึ้นด้วยเหมือนเหมือนไฟในจักรวาลมันหายไป
แล้วก็ทานโทษนะฮะ

ก็เป็นภาษาที่เป็นภาษาออกสาระอาสาระอา

ไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษากรีกไม่ใช่ภาษาอิตาลี
แต่ดันแปลได้ ว่า
วันนี้พูดอย่างนี้ในห้องประชุมนะอ้าว

เรื่องว่าเรากำลังจะสร้างบ้านให้สิ่งมีชีวิตที่

นั่นหมายความว่าที่เราอยู่เนี่ยที่เราอยู่เนี่ย

เหมือนโต๊ะตัวนี้แล้วเราอยู่แค่ตรงนี้เองอะ

เชิญผู้รู้มาจากอีกจักรวาลหนึ่ง

สายฟ้าฟาดกลางอากาศเล่าแล้วเหมือนคนบ้าเลย

โผล่มาแหวกมิติมาเลยอะ ตัวสีทองเลย
มองไม่เห็นหน้าท่านก็พูดเป็นภาษาอะไรไม่รู้
แต่พูดว่าเดี๋ยวพอสร้างแล้ว

สิ่งมีชีวิตนี้บอบบางแต่สมองล้ำเลิศ
ให้วิวัฒนาการเขาต้องสร้างรักโลภโกรธหลง

มันเหมือนเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันหมดในหนึ่งเดียว
ถึงได้บอกไงว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะนี่อาจจะมโนเองก็ได้
ก็พูดตรงแต่ว่านั่นก็คือสิ่งที่เห็น

แต่ที่คุณไปมาทั้งหมดเนี่ยที่คุณกำลังเล่าเนี่ย

แต่จริงในวันที่ผมไปผมเอาตรงนะ

เขาบอกว่าสามชั่วโมงหายไปอย่างเงียบเลย
แต่มันดูเหมือนผ่านการเวลายาวนาน

ฉากที่สำคัญคือพอปล่อยโลกลงวงโคจรแล้ว
ใครจะอาสาลงไปปกป้องโลกเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแบ่งภาคลงไปของเทพ

เราลงไปเป็นคนปกป้อง

พญาคุดพญานาคก็ได้อะ คู่แรก

ก็ได้เพราะว่ามีปีกเพราะมันไม่มีแผ่นดินให้ยืนนี่หว่ามันก็ต้องมีปีกไว้หลับแล้วพออุกกาบาตมาปุ๊บตามองเห็นในที่ในในหมอกพร้อมที่จะทำลายทุกอย่างแล้วสายหน้าคือสายฟิสิกส์ลงไปในน้ำที่เป็นน้ำกรดเดือดด้วยเพราะร้อนจัด ลงไปสร้างปฏิกิริยาทางเคมีให้เกิดชั้นแผ่นดินแผ่นฟ้าแผ่นบรรยากาศคือช่วยๆกันแหละงั้นไอ้ตอืมำนานครุฑนาคทะเลาะกันอาจจะเป็นจริงแต่มันคงอีกหลายล้านปีแล้ว คุณกำลังจะบอกว่าพระพญาครุฑพญานาค ก็เป็นวิทยาศาสตร์
จำแลงลงมาของของมีสิ่งมีชีวิตที่ที่มนุษย์อาจจะเรียกว่าเทพหรือมนุษย์ต่างดาว ก็ได้ แล้ว ลงมาเพื่อมี mission ในการสร้าง และทุกวันนี้มนุษย์จึงยังวิวัฒนาการไม่ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวต้องการให้เป็นเลย อืม อืมแต่ทีนี้เรามาเข้าถึงเรื่องของตัวคุณบ้างครั้งที่แล้วที่คุณมาเนี่ยนอกเหนือจากยันสองอันนี้ที่คุณว่า

ที่เห็นนะเพราะว่า มันปวดหัวมากจนแบบโอ้โหมันไม่ไหวแล้ว มนุษย์ มันรับไม่ไหวเพราะว่าความทรงจำเราเล่าขนาดนี้ไม่ได้ ผมก็เลยมันก็มีเสียงบอกว่าพอยังผมบอกพอเถอะผมปวดหัว วัน นั้นผมนึงได้ถอนตัวเองมาเหงื่อเต็มตัวเลยเหมือนหิวข้าวมากกลับมาผมเขียนยันนี้ได้เขียนยันนี้ได้ปุ๊บ ทีนี้ เริ่มฝันละอันนี้ฝันแล้วนะกลับไปฝันบ้างแล้ว เอ่า คุณเล่ายังปวดหัวเลยอะ จริงเข้าใจ อืมราเห็นแล้วว่าเราเป็นชาติภพอะไรแต่ว่าเราหยุดอยู่แค่นั้นเพราะเราไม่ไหวในการรับความทรงจำแต่
พอผมอ้าปากค้างยืนแบบเหมือนกับตัวแข็งตกใจ

ทานโทษนะพอลอยเขาเสร็จปุ๊บอ้วกปวดท้องเลยอ้วกปวดท้องเลย

หมดสติไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้

ก็บันดาลเขียนเป็นยันพญานาค
นี่ขอเขียนวัดก่อนนะครับ
หลังจากที่เหตุการณ์ที่คุณบอกคุณเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
มาที่คอนโดคุณทำให้คุณเขียนยันอันนี้ได้

ใช่ครับในชาติพบพญานาคมาต่อเนื่องเลยแล้ว

พ่อปู่ศรีสุโธซึ่งพยายามจะเขียนเขียนไม่ได้ปวดหัว
ทีนี้พลังงานนี้ลอยเข้าปากใช่ไหม
แต่ยันพ่อปู่เนี่ยเหมือนน้ำตกซัดใส่หัว แต่ทุกครั้งที่คุณเขียนเนี่ยเหมือนจะมีเขางอกที่หัวคุณด้วย นี่ผมจะบอกว่า
กลายเป็นคนบ้าอะไรพูดอย่างนี้แล้วกันกว่าจะ
พลังได้เพราะว่า พลังงานท่านมาแรงมากจน
อย่างที่พี่หนุ่มเห็นว่าหน้าผากผมเห็นไหม

ตอนแรกมันเป็นก้อนเดียวสักพักมันแบ่งออกเป็นสามแฉก

ให้พี่มดดำจับบ้างมันก็กลายเป็นสี่

แล้วเดือนกันยายนไม่นานเพิ่งจะเขียนได้เอง
พอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองโอเคขึ้นจึงเขียนได้
แต่ยันนี้เห็นบอกคุณเขียนให้คุณชาคริสด้วย

ให้คุณชาคริส ทำไมถึงเขียนให้เขา ใช่

แต่ว่าเราทำบุญแล้วเรารู้จักพี่ที่เป็นผู้จัดการศิลปินเป็นเพื่อนกัน
แล้วแกก็เลยมาร่วมทำบุญด้วยเพราะผมชีวิตผมเริ่มมี
ผมทำบุญซื้อรถพยาบาลให้โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิล
สร้างห้องน้ำวัดเทพื้นสร้างเมนสร้างอะไรไปเรื่อย
เพราะว่าเราไม่อยากใช้ความสามารถนี้ในเชิงแบบพาณิชย์
เพราะกลัวมันจะไม่ใช่ไม่ถูกทาง
ทีนี้เขาไปบอกบุญกันไปบอกบุญกันมา
ผมไม่คิดว่าพี่เขาจะทำหลักแสนมาผ้าขนาดนี้

ผมก็รู้สึกว่าแล้วจะให้อะไรเขาตอบแทนวะเนี่ย

จิ๊กซอของพี่พีชทองเจือกับผมเนี่ยมันต่อ
แต่พอเรามาคุยกันมันต่อเรื่องกันได้โดยไม่น่าเชื่อ สำหรับต้องจิตก็ถ้าผมเปรียบเทียบเนี่ยมันจะเหมือนสิ่งที่ถ
แล้วเราเจอกันเขาสัมผัสบางสิ่งบางอย่างแต่เขาไม่เข้าใจแต่พอเจอผมแล้วมันก็เหมือนจิ๊กซอว์มันต่อกันแล้วมันก็เห็นชัดเจนขึ้น
ซึ่งหลาย ๆ อย่างอะผมจะขอเน้นทีว่า

มันไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นโดยความบังเอิญ
แต่ยันเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
เรื่องของพลังงานที่ถูกส่งขึ้นมาจากที่อื่น

แล้วเพลินต้องจิตเป็นสื่อกลางที่สามารถ ผ่านพลังงานมาที่เขา
แล้วเขาสามารถ เอ่อ เอามาขยายออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆแผนที่
ถ้าสมมติว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องได้ยันนั้นแล้วเนี่ย
หมายความว่าพลังงานต่างๆเนี่ยมันจะมาตรงที่แผนที่
แล้วก็ เอ่อเวลาที่คุณถูกกำหนดให้รับคลื่นพลังงานต่างๆ
ที่เป็นคลื่นพลังงานอาจจะเป็นพลังงานพิเศษเนี่ย
มันอาจจะมาเพิ่ม บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ
เช่นพลังงานบวกหรือ เอ่ออะไรลักษณะเนี้ยครับ
ควรจะได้ยันนี้น่าจะเป็นปีแล้วนะฮะน่าจริงๆอาจจะปีกว่าๆแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้
ก็กำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอครับ
เวลาคุณจะเขียนยันใหญ่ให้ใครสักคนหนึ่ง
คือพลังงานจากจักรวาลกับพลังงานตัวเรา

อย่างคุณมาเขียนให้มดดำเนี่ยเขียนทำไม

วันหนึ่งถึงเวลาตามวาระเหมือนเช่นผมได้ยัน
พอปู่ย่านาคปุ๊บผมดูทีวีผมเจอพี่
เสียงมันบอกเลยว่าเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งได้เจอไอ้คนนี้แน่นอน

เขาพูดในในสมองแววมาว่าถ้าวันหนึ่งเจอต้องให้ยัน
เขาพูดอย่างนั้นซึ่งผมก็จากนั้นเป็นประมาณปีครึ่ง
ผมก็ถึงบอกว่าเจอผมก็ให้ตามที่พ่อบอก
อย่างคุณชาคริสล่ะคุณมีเซนต์มาก่อนว่าจะต้องให้เขา
ไม่มีเขาทำบุญกับผมผมไม่รู้จะให้อะไร
แต่พอให้แล้วหลังจากนั้นค่อยต่อยอดในเรื่องของเซนต์กัน
ก็คือมันแล้วแต่คนบางคนเนี่ยมันมีคำสั่งว่าเดี๋ยวคนนี้จะเจอคนนี้จะเจอ

นอกเหนือจากเรื่องของยันแล้วเห็นบอกคุณก็ยังแก้เรื่องของด้วย
ใช่ก็คือเหตุการณ์มันคาบเกี่ยวประมาณว่า
ก่อนที่เราย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่เราจะเขียนยันได้
ชอบฝันถึงพระองค์หนึ่งแล้วพระท่านก็ชอบมาหลอกให้เราทำนู่นทำนี่
เหมือนกับหลอกให้เราไปเล่นตามสวนสนุกของเขาอะ
กระชับเลยนะก็คือสุดท้ายหลอกไปหลอกมา

เฮ้ยหลวงปู่องค์นี้หลวงปู่ขลงเขี้ยวแก้วชื่อเขาบอกไงหลวงปู่ขลงเขี้ยวแก้ว เฮ้ยพระองค์นี้มาเข้าฝันเราเดินเข้าไปหาเลยพอเดินเข้าไปบอกน้องหลวงปู่ตายไป อืม
แล้วฝันปีห้าสี่ แต่หลวงปู่ตายปีห้าสอง ผมก็เลย ผมผมมาหาพระองค์เนี้ยที่อยู่ครอบครูวันนี้มีครอบครูใช่ไหมน้องวันนี้ไม่ได้พระองค์นี้ครอบครูนะอาจารย์วันครอบครูแต่ว่าหลวงปู่นี้ตายไปแล้วแล้วประจบกับอาจารย์วัน มรณภาพไปแล้ว

แล้ว อาจารย์มันก็คืออาจารย์คนที่อยู่อยุธยาที่ผมไปสร้างโดยบังเอิญ
คุณกำลังจะบอกว่าทุกอย่างมนุษย์คนเราที่เจอกัน

ก็นี่ไงพอสุดท้ายพอเรื่องยันกลับมาปุ๊บ
พอเราเห็นเคสอินของปุ๊บทีนี้ตัวยันมันลอยเข้ามาในหัวเราว่า
นี่ใช้วิชานี้สิกระซิบมาบอกเลยเฮ้ยอย่างนี้สิ
อย่างนี้สิเราจึงถ้าเป็นภาษามนุษย์คือได้วิชาพลักหน้าทอง
วิชาลงนะวิชาอะไรต่างที่มันมี

แต่ว่าต่างกันตรงที่เราไม่ต้องท่องมนต์เอง
สมมุตินี่อันนี้แหวนหลวงปู่กระหลงเขี้ยวแก้ว

แหวนนี้เราใส่เป็นเครื่องประดับ

เราจึงเป็นสะพานเสมอต้นเสมอมา

พอถึงเวลาศรัทธาหลวงปู่มาเข้าฝันขนาดนี้

อันนี้คุณยังไม่เคยเห็นคุณแกะเองนะผมแกะให้ก็ได้

คือผมไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าถามว่า

หรือว่าเขียนยันกลางอากาศเสริมดวงลงปิดธาตุ

ผมก็อาจจะใช้ด้ามคาถาลงหน้ากลางหน้าผาก

คุณคิดว่าคุณจะมีเซนต์
หรือสัมผัสตัวเองจะมีมากกว่านี้ไหม?

ผมอาจจะต้องทำแนวเทวสถานที่มียัน

แต่ว่าใครที่มีเขาอาจจะเข้าไปในนั้นได้
ผมเห็นนิมิตว่าจะต้องมีจุดที่ยืน

แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ก็ดูสวยงามไป

ยันเวอร์ชั่นต่อไปเป็นสีเป็นนู่นเป็นนี่

ต้องคิดว่าเพราะอะไรที่ทำให้หมอต้องเป็นอย่างนี้ทุกวัน

แต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยจะเป็นใครในชาติไหน

สมัยยุคเทพนิยายอะไรอย่างนี้แล้วกัน

ให้จำความได้แล้วก็มีหน้าที่ส่งไม้ตอบ

ในค่ำคืนนี้ของหมอต้องจิตนะครับ

ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันอังคาร

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เข้าใครออกใครครับหมดเวลาแล้วฮะสวัสดีครับ